ทำใจดีกับเรื่องราวของอุบัติเหตุ
แล้วก็ไปดูเรื่องราวดีในโลกโซเชียลที่เขาแชร์กัน
ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าใครกำลังท้อแท้รู้สึกเป็นกังวล

อยากให้ดูเรื่องนี้จริงเพราะว่ามีหนุ่มใจดีคนหนึ่ง

เพราะหัวใจของคุณยายอายุ แปดสิบสี่ ปีคนนี้

เนี่ยเหมาหมดเลยแต่เท่าไหร่ เหมาหมดเลย เอาไปทำบุญ เอาไปทำบุญ หนูจะเอาไปทำอะไรอะ อ๋อ เออเอาเอาร้อยห้าสิบเนี่ยพอ ไม่เอามันน้อยไปอันนี้อันนี้ผมให้ค่าของก่อน เอา ไม่ เป็นไม่เป็นไม่เกี่ยวเวรกรรมเลย ไม่เอาอะเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยวชาติหน้าฉันต้องไปเป็น บริวารนี่เห็นไหม หนุ่มเสื้อดำคนนี้นะคะ
เขาก็มาขอซื้อผักกับคุณยาย

ก็ถามคุณยายแหละว่าค่าของเท่าไหร่ เออ
ยายบอกว่าร้อยห้าสิบอืม

เดี๋ยวมันเป็นบุญเป็นกรรมเป็นเวรกรรม

เป็นคลิปที่หลายคนเนี่ยพูดถึงชื่นชมทั้งคุณยายทั้งหนุ่มเสื้อดำนี้ด้วยนะคะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กอธิบดีตีชูศักดิ์ก็โพสต์คลิปนี้พร้อมกับระบุว่ามีความสุขมาก
แต่ยายก็ดื้อมาก เป็นคนที่สู้ชีวิตของจริง
คุยจนเราไม่อยากกลับบ้านเลยผมอยากให้คนที่ท้อแท้กับชีวิตได้ดูจริง
ยายอายุแปดสิบสี่ตัวคนเดียวบางวันขายได้สิบบาทบางวันไม่ได้เลย
แต่ยายไม่เคยท้อไม่เคยบ่นไม่เคยโทษโชคชะตาเลย
เพราะฉะนั้นใครผ่านแถวนี้ก็แวะซื้อของยายหน่อยนะ
อันนี้คือคุณอธิบดีตีชูศักดิ์เนี่ยโพสต์เอาไว้นะคะ
จากนั้นนะคะหนุ่มคนนี้ก็พาคุณยายไปส่งที่บ้าน
นี่เนี่ยเห็นไหมมีภาพไปด้วยเลยนะคะ
ระหว่างทางก็คุยกับคุณยายถามสารทุกข์สุขดิบที่มาคุณยายเป็นยังไง
ยายบอกว่าบางวันนะแกก็ขายได้ยี่สิบบาทบางวันแกก็ขายไม่ได้เลย
แต่ฉันเนี่ยไม่เคยท้อนะ ฉันยังมีมือมีนิ้วครบมีแรง

เป็นไงคุณดูสิดูคุณยายอายุแปดสิบสี่ปีเดินก็พูดตรงว่าไม่ค่อยจะแข็งแรง
แต่คุณยายเนี่ยสู้จริงหัวใจของคุณยายเนี่ยเข้มแข็งมาก
เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ค่ะจึงเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายคนได้เข้ามาชม
แล้วมีพลังรู้สึกชื่นชมคุณยายรู้สึกชื่นชมพ่อหนุ่มเสื้อดำ
เอาเรื่องราวมาโพสต์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ
อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและกันที่กำลังท้อแท้อยู่
ดูคุณยายท่านนี้เอาไว้แล้วเราก็สู้นะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้
ใช่ค่ะเห็นแล้วมันชื่นใจเห็นภาพดีมุมดีของสังคมแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ